อาทิตย์นี้มหากระจาย
ไปกับดารารับเชิญบ้าพลัง

พบภารกิจอันหนักอึ้ง
กับการปั้นยกส่งโอ่ง

วันอาทิตย์นี้เวลาสี่โมงเย็นห้ามพลาดเชียวนะจ๊ะ